จะพาไปตามอีกหนึ่งประเด็นข่าวอาชญากรรมนะคะ
ที่มีกรณีคนงานร้านวัสดุเกาะสร้างเนี่ย
ถูกฆาตกรรมยัดใส่ถังโบกปูนแล้วก็ไปฝังดินอีก
ทีนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ต้องหาเนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่ชื่อนายประยูน
เป็นคนที่พาผู้ตายมาทำงานที่นี่
เป็นญาติกันด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้ว
เพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักจนมามอบตัวนะคะ

ใช่ค่ะคือตำรวจเนี่ยไปสอบสวนมาแล้วก็ได้เบาะแสมาว่า
วันก่อนก่อนเนี่ยมีคนเอาอะไรไม่รู้อะ
มาฝังอยู่ตรงนี้ได้เบาะแสมาจากพนักงานร้านอาหารใกล้
คือผู้ตายเนี่ยหรือว่าในขิก
เป็นนุ่มพัทธลุงอายุสามสิบแปดปี
ญาติเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ

ชวนมาทำงานที่กรุงเทพ ใช่ค่ะ
เขาก็บอกแม่ว่าอยากจะมาทำงานที่กรุงเทพ

ก็มาทำงานร้านขายวัสดุก่อสร้าง ซึ่งนายประยูนเป็นคนดูแลอยู่ ไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่เป็นคนดูแล ค่ะ แถวแถวบางเขน ถนนพหลโยธินนะใกล้ๆกันมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง อืม

หายไปตั้งแต่สิบมีนาคม

ลูกบอกปกติก็ส่งข้อความคุยกันทุกวัน

เงียบไปเลย ไม่ตอบแล้วไม่อ่านด้วยข้อความมันจะเห็นว่าอ่านหรือไม่อ่าน
ใช่ค่ะ แล้วเงียบไปเลยก็ไปแจ้งความกัน
สืบสวนไปไล่สืบสวนมาปรากฏว่า ผู้ต้องหาเนี่ย
ก็หายไปจากร้านในวันใกล้ใกล้กับที่ในขีกหายไป ค่ะ
แล้วก็มีคนงานที่เป็นแรงงานชาวพม่าที่อยู่ที่ร้านอาหาร
บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยในจุ๊บเนี่ยมีวันหนึ่งให้มาช่วยยกถังน้ำมัน
เป็นถังสองร้อยลิตร มีปูนโบกด้วย ไปขุดดินดินฝังอยู่หลังร้านอาหาร ใช่ ค่ะ
ข้างในมีศพอยู่จริงจริงใช่ค่ะแล้วบัตรประชาชนเขาก็ยังอยู่ในตัว
แล้วก็ไล่ไปตามในจุ๊บอะ
ไปตามในจุ๊บก็กดดันอย่างหนักเลยตอนแรกบอกว่าจะขอมอบตัวในพื้นที่
แต่สุดท้ายแล้วก็คือมามอบตัวในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะอืมทีนี้พอมอบตัวแล้วเนี่ย
ก็ตำรวจสอบสวนนะคะสอบสวนอย่างหนักเลย

ซึ่งล่าสุดค่ะตำรวจเนี่ยก็นำตัว
ส่งฝากขังศาลจังหวัดมีนบุรีและสั่งคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
นี่เป็นคืนที่มามอบตัวแล้วก็คุมตัวมาที่กรุงเทพ
ใช่คือลงเครื่องมาเลยค่ะนายนี่คือนายประยูนแก้วพยศหรือว่านายจุ๊บนะคะ
ผู้ต้องหาฆ่าโบกปูนนายอัชชาหนูปฐุมหรือว่านายขิก
ตำรวจนครบางเขนเนี่ยนครบานบางเขนก็ไปรับตัวมาแล้วก็เอาไป สืบสวนสอบสวนนะคะ
แล้วก็ล่าสุดคือคุมตัวออกมาจากห้องคุมขังไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีค่ะ
ซึ่งการสอบสวนเนี่ยนายจุ๊บก็ไม่ได้ความร่วมมือแต่อย่างใด
คือปิดปากเงียบเลย ไม่เลย ไม่ให้การอะไรเลย
แม้กระทั่งตอนเดินผ่านสื่อมวลชนเนี่ยเห็นไหมคะเขาใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
สื่อก็พยายามถามล่ะถามว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไงเกี่ยวข้องไหมปฏิเสธหรือเปล่า
ทำจริงหรือเปล่าไม่ตอบสักคำแม้แต่คำเดียวนะ
คือตามรายงานข่าวของชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่าในจุ๊บเนี่ย
น่าจะมีความโกรธแค้นในขิกผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องหญิงสาวคนหนึ่ง
ใช่ค่ะคือตอนที่ในจุ๊บมาทำงานที่นี่ก่อนในขิกเนี่ยนะคะ
ก็คือมีผู้หญิงคนนึงเขาก็เรียกว่าเป็นแฟนแหละ

ใช่ค่ะเคยคุยกันอยู่แล้วก็เลิกกันไป

ปริปากสักคำเดียวเลยค่ะเงียบอย่างเดียวเลย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการตำรวจนครบานบางเขนก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยค้านการประกันตัวแล้ว
เพราะว่าเป็นคดีที่มีความรุนแรงอัตราโทษก็สูง
ส่วนประเด็นเรื่องการสอบสวนและสืบสวน
หาตัวผู้กระทำผิดเพิ่มเติมเพราะเขาเชื่อว่าทำคนเดียวไม่น่าจะได้หรอก
ของแต่ละอย่างหนักทั้งนั้นไม่มีทางที่จะทำคนเดียวได้นะคะ
เรื่องนี้ผู้อำกับการตำรวจนครบาลบางเขนบอกว่า
ทางกองปราบจะเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด

แต่ถ้ากองปราบประสานมาบอกว่าอยากให้สนบางเขนเป็นผู้สอบสวนสืบสวนอะไรก็แล้วแต่
ยินดีดำเนินการแล้วก็พร้อมดำเนินการด้วย
ส่วนการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็บอกว่าตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
จุ๊บคนนี้ถูกแจ้งความแล้วคือ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาซ่อนเร้นอำพางศพ
ซึ่งสารจังหวัดมีนบุรีอนุญาตให้ฝากขังได้ผลัดแรก สิบสอง วัน
ก็คือสามสิบมีนาคมไปจนถึงสิบเมษายนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
ทีนี้จากข้อมูลการสืบสวนนะคะพบว่า
ตำรวจกองปราบรามเนี่ยได้เชิญตัวผู้ต้องสงสัยอีกสองคน
ซึ่งเป็นคนงานที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าสองคนนี้รู้เห็นเหตุการณ์เหมือนที่คุณภาคภูมิเล่าไป
มีคนนึงรับสารภาพ บอกว่านายจุ๊บเนี่ยโทรมาหาเขา
เรียกให้เขาไปหาที่ร้าน พอไปถึงภาพที่เขาเห็นก็คือ
นายจุ๊บเนี่ยกำลังทำร้ายในขิกอยู่
ก็ออกไปเขาก็ออกไปซื้อพอกลับมาถึงปุ๊บ
นายจุ๊บก็สั่งให้เขาช่วยยกร่างของนายขิกยัดใส่ถังยกขึ้นรถ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ตำรวจได้มาจากทางกองปราบ
มีมีรายงานมาแบบนั้นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้อยู่ระหว่าง
รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมค่ะ
แสดงว่าพยานตรงนี้จะเป็นพยานสำคัญเพราะเห็นช่วงที่ทำร้ายกัน
ใช่และยกศพขึ้นรถ เอาไป อำพราง เข้าไปใน ถังอีก ใช่
แต่พยานก่อนหน้านี้ที่ตำรวจได้มาก็คือพยานที่ช่วยยกถังแล้ว ค่ะ
ถูกเรียกให้มาช่วยยกถังแล้วก็ขุดดินฝังข้างในอ่า
ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่าต้องแยกเป็นสองส่วน
ต้องหาตอนนี้มีสองกลุ่มค่ะกลุ่มหนึ่งคือร่วมกันฆ่าอ่า
รู้เห็นเหตุการณ์ อาจจะไม่ได้ลงมือฆ่าด้วย
แต่ว่าก็เห็นอีกกลุ่มนึงคือเรื่องของอำพลางศพ
ซ่อนเร้นอำพลางศพกลุ่มนี้จะมีกลุ่มที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ช่วยดำเนินการโดยที่ไม่รู้ อืม เพราะเขาบอกให้ช่วยยกหน่อย อ่า อะ
ก็ต้องรอดูการสืบสวนต่อไป ค่ะ